ในช่วงที่ราคายางพาราลดต่ำลง
ทำให้เกษตรกรชาวสวนยางนั้นก็มีรายได้ลดน้อยลงไปด้วย
นี่คืออุปสรรคความท้าทายอย่างแรก
นอกจากนี้ยังไม่นับรวมเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
วันไหนที่ฝนตกลงมานั่นหมายความว่าจะกรีดยางไม่ได้

ชะตากรรมของชาวสวนยางพารา
ในวันที่เป็นขาลงของการปลูกและการทำธุรกิจยางพาราของไทยในวันนี้

ไม่ใช่แค่ราคายางพาราที่ตกต่ำเพียงอย่างเดียวนะ
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรรายย่อยค่ะ
แต่สภาพอากาศก็มีผลไม่แพ้กัน
ฝนที่ตกลงมาแบบนี้ทำให้ชาวสวนไม่สามารถกรีดยางได้
เท่ากับวันนี้ไม่มีรายได้ค่ะ ตกไม่ได้ตัดยางรายได้ก็ไม่มีเลยจ่ายต้องจ่ายทุกวัน หากับข้าว
สมชายศรีจะทิ้งเกษตรกรบ้านสวนรา ตำบลกรูด อำเภอกาญจนดิษฐ์
หนึ่งใน แปดหมื่น คนที่เป็นเกษตรกรรายย่อย
ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร

ความช่วยเหลือจากนโยบายภาครัฐ จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ออกจากบ้านเดินทางไปที่โรงทำยางแผ่นหรือโรงจักร
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ สาม กิโลเมตร

หลังวันนี้มีฝนตกลงมาทั้งวัน
ทำให้ไม่สามารถกรีดยางได้
ปกติสมชายจะกรีดยางติดต่อกันสามวัน
แล้วหยุดพักหนึ่งวัน เพื่อไม่ให้หน้ายางเสียหาย
และเพิ่มปริมาณน้ำยาง
โดยช่วงนี้จะมีรายได้จากการกรีดยาง

เฉลี่ยเดือนละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท
พออยู่อยู่มันไม่พอติดติด
นี่ก็มากันติดต่อก่อโซ่อะไรกันไม่ได้ปลดเลย
นี่ต่อก็โซ่ต้องทำเต้นที่เต้น
มันทำระยะยาวเป็นสิบปีตั้ง
ปีงรำเมื่นเลย รำเมื่น

ต้องเป็นเสียการรถการรับส่งกัน
เดือนนึงก็เป็น ค่ารับส่งพันกว่าบาท

แปดสิบเพราะถ้าไม่ตัดยางมันจะทำไร
ที่ไปตามมาเดินก็มาอยู่ก็มากแล้ว

แต่ยังคงมีรายจ่ายในครัวเรือน

เท่ากับวันนี้เงินในกระเป๋าติดลบ

อาจต้องหาเงินเสริมจากการรับจ้างตัดทลายปาล์ม

แต่วันรุ่งขึ้นสมชายก็ออกจากบ้าน

ตรวจสอบหน้ายางที่โดนฝน
และหวังว่าวันนี้จะมีแสงแดด
เพื่อวันพรุ่งนี้จะได้กรีดยาง

ในภาวะราคายางพาราที่วิกฤตแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณผู้ชมสามารถติดตาม

นี่คือการเปิดเผยมุมมองต่าง
เกี่ยวกับยางพาราของไทยในช่วงนี้ครับ